สวัสดีครับ นี่คือข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ สวัสดีค่ะ
วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมณัฐพงษ์มูฮัมหมัดครับ
ดิฉันวราพรสมพงศ์ค่ะ วันนี้เราเริ่มกันเลยกับที่ความเดือดร้อนของประชาชน
ใครผ่านแถวนี้บ้างหรือเปล่าเมื่อวานนี้นะฮะ
เส้นทางห้วยสะพานที่ตำบลบึงนะฮะจังหวัดชลบุรี มีใครก็ไม่รู้
คุณวราพรว่านี่อะไรคุณผู้ชมว่านี่อะไรฮะ
คือถ้านี่เป็นถนนก็ไม่อยากจะผ่านนะคะ มันอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ไม่เป็นมิตรกับล้อรถยนต์แน่
คือตะปูเนี่ยว่าโหดแล้วนะ ไอ้น็อตสกรูเนี่ยมันมีเกลียวมันโหดกว่า
ถ้าสมมุติว่ายางรถยนต์ไปเหยียบเพราะอะไรผมว่าคุณผู้ชายที่รู้เรื่องรถเรื่องอะไรรู้ดี
เพราะมันมีเกลียว เป็นน็อตสกรูเหรอคะ
ใช่ฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเต็มเลยเต็มถนนเลยที่ศรีราชาชนบุรีครับ
หลายคนเอ้าใครทำตกหรือเปล่า คือตอนแรกเขาคิดดีโลกสวยสงสัยใครทำตก
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่แล้วล่ะเพราะว่ามันไปเกิดเหตุอีกที่หนึ่งที่เส้นปิ่นทองสองซอยชมจันทร์นะฮะ
คราวนี้บอกไม่น่าจะบังเอิญแล้วล่ะน่าจะวัยรุ่นคึกขนอง
นี่แหละครับทีมข่าวไปตรวจสอบข้อที่จริงครับมันเป็นน็อตสกรูคุณผู้ชมนะ
ที่บริเวณดังกล่าวตกอยู่กระจัดกระจายเลยก็นั่นแหละคนคิดกันไปว่าวัยรุ่นคึกขนองแน่ๆ
ล่าสุดมีผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วที่สภ.หนองขามนะครับเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
มาดูพี่คนแรกก่อนพี่นวพลช่วงชิง ผู้เสียหายเขาขับรถผ่านมาตรงนี้
ตอนแรกเขาก็ก้อนหินเปล่ามองไกลก้อนหินเปล่า
แต่ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ

มันเป็นน็อตสกรูแบบที่ยึดหลังคาสังกษี
มีเกลียวมีเกลียวเนี่ยนะฮะ

ก็ช่วยกันนะครับมาเก็บรวบรวมเก็บทิ้งไป

เชื่อไหมครับว่าที่โรยเอาไว้
เนี่ยถ้าเอามาชั่งรวมกันเขาบอกหลายกิโลทีเดียวนะน้ำหนัก
เยอะมากส่วนนางสาวนันทวันกั้งกระโทก
ท่านเป็นอาสากู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา
บอกว่าได้รับเหตุวัยรุ่นตีกัน
จึงรีบไปที่เกิดเหตุประมาณสี่ทุ่ม

โดนเข้าไปเนี่ยไอ้น็อตสกรูเนี่ยนะฮะ
แล้วรถก็แล่นตามมาอีก
ครับเป็นสิบคันก็เหยียบไปเหมือนกันแหละ
เขาก็คาดเหมือนกับที่คนอื่นคาดว่า
สงสัยวัยรุ่นคึกขนองแน่

ตรงนั้นมีตะปูก็คือเราวิ่งไปแล้ว

เยอะมากไหมฮะ
เต็มถุงอะน่าจะได้หลายโลอยู่อะค่ะ

แต่หน้าแต่รู้สึกว่าเท่าที่ดูอะ
เขาบอกว่าน่าจะโรยประมาณช่วงสักสามทุ่ม
เพราะว่าพวกหนูรับแจ้งก็ประมาณสี่ทุ่มได้ค่ะ

ไปแจ้งความไว้ได้ที่สพนขาม

แล้วก็ต้องดูกล้องวงจรปิดด้วยนะคะว่าใครเป็นคนที่ก่อเหตุแบบนี้นะคะ ครับ